คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหานะคะในห่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งเรื่องของการเข้าถึงการตรวจหาเชื้อ
การเข้าถึงการรักษาทีนี้ในช่วงสองสามวันนี้
ถูกพูดถึงอยู่สองประเด็นเพิ่มเติมอะนะคะนั่นก็คือเรื่องของการบริหารจัดการ

กับเรื่องของศูนย์ฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อครับ
ดูเรื่องของโรงพยาบาลสนามบุษราคำกันก่อน

เดี๋ยวค่อยเล่ารายละเอียดเรื่องของการเซฟบังสัน
แต่มาดูภาพรวมของโรงพยาบาลสนามบุษราคำกันหน่อยค่ะ
มีผู้ที่เป็นจิตอาสานะคะ
เขาก็ไลฟ์เฟซบุ๊ก
เขาบอกว่าที่โรงพยาบาลสนามบุษราคำแห่งนี้มีผู้เสียชีวิตโอ้โห ต่อวันเนี่ยเยอะนะคะ
เขามีการโพสต์แล้วก็ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าทุกวันนี้มาทำหน้าที่อาสาอยู่ที่นี่
จนถึงตอนนี้ ไม่มีใครกลัวตายแล้วเพราะเห็นความตายเห็นคนตายทุกวันจนเป็นเรื่องปกติ
ถามว่ากลัวจะติดเชื้อโควิดสิบเก้าจากผู้เสียชีวิตไหมเขาบอกว่าเขาไม่กลัวนะคะ
เพราะว่าคนที่ติดเชื้อแล้วเสียชีวิตเนี่ยเขาไม่ได้หายใจไม่มีสารคัดหลังที่แพร่เชื้อได้ไม่เหมือนกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่
โรงพยาบาลสนามแห่งนี้มีการแพ็คห่อศพพ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างดี
มีรถบริการมารับไปจนถึงเมนเผาศพ
ไม่ต้องกลัวการแพร่กระจายของเชื้อจากศพผู้เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่อาสาของโรงพยาบาลสนามบุษราคำก็เลยบอกว่า
อยากฝากบอกไว้ว่าพวกเราไม่กลัวตายนะ
เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา

งบประมาณของประเทศจะใช้ไม่คุ้มค่ากับเตียงสนาม
ถ้าใครคิดจะตั้งโรงพยาบาลสนามขอให้คิดให้ดี
ไม่ใช่ศักดิ์แต่ว่าสร้างโรงพยาบาลสนามขึ้นมา
คุณมีความรู้ควรบริหารจัดการได้

ทุกวันนี้วัยรุ่นพวกนี้ตอนมาแรกมัวต้องกลัวตายกลัวติด

และที่จะตั้งโรงพยาบาลสนามใหม่เนี่ยคิดให้ดีก่อนนะ
ปรึกษาคนไม่มีความรู้บ้างก็ดีเหมือนกันนะ นะฮะสักแต่ว่าทำทำทำ
ให้ดูเลื่อนหรู ยืนเข้าแถวปุ๊บเตียงพร้อม ทุกคนพร้อม
แย่ว่ะ ไว้ตัวเองมันนอนถึงจะรู้สึก โอ้บังวันนี้ศพเยอะนะฮะ
ครับผมสมยศครับ เยอะอย่างนี้ทุกวันแหละครับ
อันนี้เลือดน้อยครับผม แต่คนที่นี่ก็เรียกว่าธรรมดานะครับ
ตายไม่ว่าขอให้บอกการจัดการให้ดีหน่อยครับผม แต่ก่อนจะตายเนี่ย
เขาได้อะไรมั่งเขามีหลักประกันอะไรมั่ง
ที่บอกสีเขียวอยู่บ้านเอ้ยสีเหลืองอยู่นั่นสีแดงอยู่เนี่ย
ไว้ท่านเป็นท่านกล้าไหมท่านลูกผู้ชายไหม
ท่านมาวัดกับผมไว้ให้เป็นเนี่ย
ท่านกล้าไปอีกรอบผมผมก็กล้าไปอีกรอบ
เปิดจมูกเลยผมกล้าไปอีกรอบอยากจะอยู่กับท่าน

ช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงมีอีกแล้ว
มีอีกแล้วคือมีผู้เสียชีวิตอีกแล้ว
โอ้โห ทางอาสาเขาก็ต้องมาปลอบใจให้กำลังใจญาติของผู้เสียชีวิต
ที่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ด้วยกันนะคะมารักษาตัวด้วยกัน
แต่คนในครอบครัวบางคนเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้ค่ะครับ
ป้า ป้าครับรับเตียงป้าอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเข็นกลับ

เดี๋ยวป้าอย่างนี้เดี๋ยวทางโรงพยาบาลเนี่ยนะ
เขาช่วยเต็มที่แล้ว เดี๋ยวเขาจะติดต่อป้าว่าวิธีการต่อไปเป็นยังไง
นะ ตอนนี้เราเสียใจได้แต่เราต้องสู้
ไม่ใช่ว่าเราจะเสียใจ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
ว่าตอนนี้เราป่วย เราต้องสู้ให้ชีวิตเรารอดต่อไป
นี่เขาไปดีไปสวรรค์ไปแล้วนะ
ของเราเนี่ยนะต้องอยู่ต้องสู้ไป
คุณผู้ชมคะโรงพยาบาลสนามบุษราคำแห่งนี้มีผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุเยอะค่ะ
มีความต้องการใช้วิวแชร์เยอะมากตอนนี้เขาทำยังไงรู้ไหมคะ
เขาต้องแบ่งกันใช้ วีลแชร์หนึ่งคัน ต่อสองร้อยคน
คันต่อสองร้อยคนแบ่งกันค่ะ
ทีนี้ค่ะถ้าใครอยากจะช่วยเหลือนะคะเขาก็ ต้องการการรับบริจาคนะคะเสียใจป่ะ
ก็คือพวกวิวแชร์ของกินของใช้จำเป็นยังบริจาคเข้าไปได้ตลอด
ทางโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ยังมีความต้องการเยอะเลย
ผู้สูงอายุอยู่ที่นี่ก็เยอะนะฮะ ทางผอโรงพยาบาลสนามบุษราคำ เยอะค่ะ
ก็เคยบอกอยู่ว่าคือเรื่องเงินเนี่ยไม่จำเป็นต้องบริจาคเป็นเงินหรอก
ไม่ขอรับเป็นเงินขอรับเป็นสิ่งของที่จำเป็นนะคะ

แพมเพิร์สอาหารอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ต่างนะครับ
คือหลายคนบอกว่าถ้าบังซาไม่ออกมาไลฟ์ให้เห็นเนี่ย
ก็คงไม่รู้ว่าโอ้โหข้างในของโรงพยาบาลบุษราคำเนี่ย
อยู่กันเยอะขนาดนี้ระบบการจัดการเป็นแบบนี้หรือนี่
ค่ะคุณผู้ชมหลายท่านส่งข้อความมาทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์

สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นไงว่าเออเป็นยังไงบ้าง

คือเล่าอย่างนี้ก่อนฮะบังซาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกระตันอยู่

ก็เลยถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลสนามบุษราคำ
เพราะฉะนั้นเมื่อมารักษาอยู่ที่นี่ก็เลยทำงานเป็นจิตอาสา
ช่วยเหลือผู้ป่วยในนี้ไปด้วยช่วยทุกอย่างนะ

ขนศพอะไรต่างนานาเนี่ยเวลาที่ มีผู้เสียชีวิตในนี้ทำหมดเลยอะ

เรื่องระบบจัดการสุขอนามัยต่างไปแล้วเมื่อวานนี้
ห้องน้ำสะอาดแล้วทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้ว

ศพอะไรเต็มไปหมดเนี่ยที่เนี่ยตายกันไม่เว้นวัน
วันหนึ่งโอ้โหแปดคนเก้าคนเนี่ยฮะ
ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับมีข่าวว่าบังซาเนี่ย
ถูกห้าม ไม่ให้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่อาสา
อยู่ในโรงพยาบาลบุษราคำ
แล้วก็ให้เชิญออกจากโรงพยาบาลด้วย
นี่ถึงขั้นบอก ให้ออกจากโรงพยาบาลสนามบุษราคำเลย
คนนี่ติดแฮชแท็กกันบอก save บังซา save บังซา
บังซาเองก็ติดใจสงสัยว่าเอ้าแล้วนี่ผมหายแล้วหรือนี่

ตกลงผมหายหรือยังให้ผมออกจากโรงพยาบาลสนามบุษราคำ
บอกว่ายังไม่ได้สวอปครั้งสุดท้ายก่อนจะให้ออกเลย
ใช่หรือให้ผมออกไปอยู่ไหนอะไรยังไง
ให้ผมกลับไปอยู่ที่บ้านผมไม่กลายเป็นคลัสเตอร์บังซาเหรอ

บังซาเนี่ยชื่อจริงชื่อนายทรงวุฒิอายุห้าสิบสองปีนะครับ
บังซาเป็นเจ้าหน้าที่อาสาของมูลนิธิร่วมกระตันยูนะครับ
คือถ้าเป็นรหัสของบังซาเนี่ยคือเหนือหนึ่งห้า
มีเฟซบุ๊กเหนือหนึ่งห้าด้วย
ร่วมกระตันยูบอกว่าบังซายังเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธินะฮะ

แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราถามไปยังบังซานะครับท่านผู้ชมครับ
บังซาเนี่ยบอกว่าตอนนี้งงมาก
อยู่ก็ถูกสั่งให้ออกจากโรงพยาบาลบุษราคำ
มารักษาตัวอยู่ได้สิบสองวันก็ทำงานเนี่ยช่วยเหลือด้านในไปด้วย
เพราะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเหนื่อยเจ้าหน้าที่ไม่พอ
เลยอยากจะถามกลับว่าให้ผมออกไปเนี่ยไม่ตรวจสวอปให้ผมหน่อยเหรอ
ไม่เอาให้แน่ใจหน่อยเหรอมาบอกว่าผมให้ออกไป
คือผมหายออกในฐานะหายแล้วหรือว่าอะไรยังไง
ขณะเดียวกันเนี่ย บังซายังระบายความอัดอั้นตันใจนะครับ
บอกว่ามันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้น เราพูดความจริงกันไม่ได้หรือ
พูดความจริงแล้วต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือยังไรเอาเดี๋ยวฟังหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
แรกสิบสองวันก็ออกผมก็ไม่แน่ใจว่า วิธีการออกเขาเช็คกันอยู่ดีให้ออกออกออกได้ปีใบ
เป็นผมผมไม่มีความรู้เอาก่อนจะออกนะครับ
มาสวาปผมหน่อยว่ามีเชื้อไหมถูกไหม นะ ครับ
วันนี้ไม่ออกคุณต้องมาสวาปก่อน สวาปที่รู้ผลเลยเอาถึงจะออกได้
นะมาพ่นยามาอะไรก่อนจะออกไป คุณต้องออกเลย เขาจะเอาเตียงให้คนมาอยู่ใหม่
ผมไม่ว่าหรอกนะคุณจะอ้างยังไงก็ตามผมไม่ว่าเป็นเพราะผมปากหมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ที่พูดเนี่ยเพื่อมันแก้ไขมาวันที่ผมอดทนไม่ได้ผมไลฟ์ไป
ผมได้ออกเลยคนบางคนมีโทรศัพท์แจ้งมาให้ออก
แต่ยังออกไม่ได้เพราะใบเขาเรียกใบข้าวโพดมาไม่ถึง
แต่ผมปุ๊บแจ้งออกปุ๊บ ขอทะเบียนรถที่จะมารับ
ปุ๊บได้ออกเลยเร็วมากเลย ผมตกใจใจหายเลยว่าเฮ้ย
กูอยู่ครบกูหายหรือยังวะ ได้ออก ได้ออกทั้งสามคน ครับบาง
ครอบครัวเลยพ่อแม่ลูกเลยโดนปลดออกจากหน้าที่จิตอาสาของที่นี่แล้วนะครับ
แต่ของร่วมกตัญญูผมยังเป็นกรรมการร่วมกตัญญูเหมือนเดิมครับ สิ่งที่ผมไลฟ์สดเอามาสืบดูดิว่าเป็นความจริงไหมถ้าเป็นความจริงมานั่งแก้ไขดิ นะไม่ต้องมาขอบคุณผมหรอกเออเฮ้ยใช่มันบกพร่องนี้พอแก้ไขรับรอง
บุษราคัมเรื่อง work เลยนะยิ่งกว่าโรงพยาบาลกรุงเทพอีก
เอาเป็นว่าวันนี้บังซากลับบ้าน

โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าตกลงหายไม่หายหรือต้องอะไรยังไง

ใช่ค่ะเพราะว่าจริงแล้วก็ต้องสวอปครั้งสุดท้าย
จะได้รู้ว่าโอเคหายแล้วไม่มีเชื้อแล้วแล้วก็กลับบ้านเนอะ
หรือคุณยังเขียวอยู่นะ คุณแต่คุณกลับไปอยู่ที่บ้านได้อะไรอย่างนี้นะฮะ ใช่

คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก
เดี๋ยวเราจะตามเรื่องบังซาให้นะเดี๋ยวทีมข่าวของเราจะแบบพยายามติดต่อ
แล้วก็คุยว่าตกลงแล้วบังซายังไงหายแล้วหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ย
รวมทั้งการจัดการการดูแลผู้ป่วยในจุดต่าง
รวมทั้งศูนย์ที่บุษราคำตรงนี้ด้วย